คุณผู้ชมครับไปดูคลิปการไล่ล่าตำรวจไล่ล่าคนร้าย
คนร้ายก็ขับรถหนีแบบไม่คิดชีวิตตำรวจก็ไล่แบบสุดระทึกครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูคลิปการไล่ล่า
วินาทีระทึกสายตรวจสพเมืองอ่างทองนะครับ
เจอรถจักรยายนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วคนขี่ลักษณะคล้ายคนเสพยา
เรียกให้จอดนะครับแต่อีกฝ่ายหนีนี่หนีก็ไล่ดิ
ไปตามเส้นทางครับถนนแยกบ้านรอตะบนบางแก้วนะครับ
แล่นตัดหน้าผ่านชุมชนแล้วก็ตลาดอย่างน่าหวัดเสียวเลย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเครื่องไล่ไปอย่างกระชั้นชิดในที่สุดสิงห์นักบิดไม่รอดครับ
ไปชนรถยนต์นะฮะที่แล่นมาตามทางโอ้โหดูตอนนี้ดิ
โอ้โหอย่างกับในหนังคุณผู้ชมฮะ ที่แคบยังไปได้
สุดท้ายถูกจับนะครับตำรวจสายตรวจสพเมืองอ่างทองนะครับ
คนจับกลุ่มก็เล่านาทีระทึกบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวานนี้เห็นแล้วมีพิรุษ
พบพิรุษนะครับต้องสงสัยว่าน่าจะมียาเสพติดก็เรียกตรวจสอบครับ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยหนีนะครับแต่ก็ตามจนจับไว้ได้ฮะ
วัฒนาชูเชิดหรือว่าน้อยอายุสามสิบห้าปี เป็นคนอำเภอไชโยอ่างทองนี่แหละรับเลยรับบอกว่าเสพยาบ้ามาเมื่อหนึ่งวันก่อนถูกจับครับส่วนจักรยานยนต์ก็ยืมเพื่อนมาเบื้องต้นถูกดำเนินคดีถามฐานเสพขับขับเสพอะฮะคุณผู้ชมนะฮะขับรถประมาท